สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันกีฬาแห่งชาตินะคะ
ดิฉันก็เลยแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้สาวๆเขาฮิตกันนะคะ
สำหรับการเวิร์คเอาท์ด้วยวิธีการเล่นมวยไทยหรือว่ากีฬามวยไทยของเรานี่แหละนะคะ
แต่เรื่องของสภาพอากาศคุณผู้ชมก็จะต้องตรวจสอบนะคะ
ทนต่อสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีช่วงนี้แปรปรวนมาก
เอาเรื่องแรกกันก่อนนะคะวันนี้ภาคใต้ค่ะ
เป็นวันแรกที่จะมีฝนตกและจะยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
ฝนเนี่ยได้ข่าวมาว่าเขาเกิดจากพายุสองลูก

ตอนนี้ฝนนะคะที่ตรวจพบอยู่นู่นค่ะ
ลิปปินส์ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใด
และทีนี้ฝนที่ตกที่บริเวณภาคใต้เนี่ย
หย่อมฝนตรงนี้มันเกิดจากสองปัจจัยแบบนี้

ที่เขาพัดขึ้นประเทศมาเลเซียเรียบร้อย

มมรสุมประจำฤดูช่วงนี้เขามีกำลังแรงขึ้น
บวกกันแบบนี้ค่ะทำให้เกิดฝนในภาคใต้
เน้นตั้งแต่ช่วงตอนกลางจนถึงช่วงตอนล่าง

จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะคะ
และฝนจะมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ตกต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยตลอดทั้งวัน

และทีนี้ฝนตกต่อเนื่องแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นค่ะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นจะสูงหน่อยนะคะประมาณสามเมตรค่ะ
รวมถึงต้องระมัดระวังคลื่นสูงซัดฝั่งด้วยนะคะช่วงนี้
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิมามามาฟังใกล้นะคะ
เหนือและภาคอีสานยังคงหนาวต่อเนื่องค่ะ

หนาวตอนเช้าแป๊บเดียวพอช่วงกลางวัน
โอ้ย ร้อนตับแลบเลยนะคะ
จะต้องเตรียมร่มและเตรียมหมวกด้วยนะคะคุณสุภโชคค่ะ
ตัวใส่ได้เฉพาะช่วงเช้านะคะ